หลังจากที่มีการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแบกหน้าที่กันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย

รัฐมนตรีแต่ละท่านก็ลงเดินหน้าทำงานกันเต็มที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาค่ะก็ถูกจับตามองมาตั้งแต่ ได้ตำแหน่งนะ
ตั้งแต่โผล่ออกมาว่านั่งในตำแหน่งนี้จนกระทั่งลงมาทำงานแต่คราวนี้เนี่ย
เป้าประเด็นที่ถูกจับตาเนี่ยไม่ใช่ตัวร้อยเอกธรรมนัฐ

ส่วนตัวทุกคนนี่กล้องพอกำลังจะแพนจับร้อยเอกธรรมนัฐปุ๊บแพนเข้าหลังเลยค่ะ

ผู้หญิงสวยคนนั้นคือใคร
นี่เลยนี่คือเป็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่ลงพื้นที่

ไปดูเรื่องปัญหาแรงที่กว้านพยาวอะค่ะ
แล้วอย่างที่บอกทริปนี้ควงเลขาส่วนตัวมาด้วยก็คือคุณจุ๊บจิ๊บ
นางสาวธนพรศรีวิราชดีกรีอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
ที่บอกว่าเป็นเลขาส่วนตัวและใช้คำว่าควงเพราะว่า

นี่แหละค่ะก็ลงพื้นที่มาด้วยกันไม่ห่างเลยนะคะ

บอกว่าก็ทริปนี้เนี่ยติดตามมาช่วยร้อยเอกธรรมนัฐทำงานในฐานะเป็นเลขาส่วนตัว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ

นี่ก็เป็นภาพพิธีงานมั่นระหว่างร้อยเอกธรรมนัฐกับคุณจุ๊บจิ๊บนะคะ
ก็มั่นกันไปตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกหนึ่ง ปีที่แล้ว ซึ่งก็มีภาพพิธีมั่นนี้อยู่ในเพจสายด่วนคนพะเยาด้วย ก็มีคนพะเยามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะแยะเลย ก็เนี่ยค่ะ กลายเป็นประเด็นอีกแล้ว แต่คราว นี้เป็นประเด็นเรื่องสวยๆ ค่ะ อืม ค่ะ

คือสวยจริงนะคะ ใช่แหมดีกรีอดีตนางสาวไทยก็ลงพื้นที่ไปช่วยกันแก้ปัญหาให้กับประชาประชาชนนะคะ

ทีนี้ความเคลื่อนไหวของหลายพักเนี่ย
แม้จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีเหมือนกัน
อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐ
คือในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี้เขามีการจัดสัมมนาสสของพรรคค่ะ
ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
โดยนายวิรัติรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล
เผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะมาเข้าร่วมประชุมสสกับพรรคด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการให้กำลังใจ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเข้าสู่การเมืองอย่างเต็มตัวของพลเอกประวิตร
เพราะว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคด้วย
เนื่องจากว่าขณะนี้พลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้เป็นคสช.แล้ว
ดังนั้นจะทำกิจกรรมการเมืองถือว่าทำได้ทั้งหมด
ส่วนจะมามีตำแหน่งสำคัญอะไรในพรรคหรือเปล่า
ก็ยังไม่มีการพูดถึงแต่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ย
จะเป็นผู้สรุปแนวทางการทำงานร่วมกับรัฐบาล

ในส่วนวันเวลาของ
การอภิปรายก็อย่างที่ได้แถลงไว้ก็คือ
ฝ่ายค้าน สิบสาม ชั่วโมงครึ่ง
ต้องถือว่าคราวนี้นี่
รัฐบาลใจกว้างมากให้มากกว่าครั้งที่
ท่านยิ่งรักเป็นรัฐบาลแล้วให้ฝ่ายค้านอภิปรายเพียงแค่สิบชั่วโมง
ก็จะรวมเวลาในการอภิปรายทั้งหมดแล้วอยู่ประมาณร่วมๆ

ความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
เขามีการเตรียมขุนพลของพักไว้กว่าหกสิบคน
เพื่อรับมือกับการอภิปรายของฝ่ายค้าน
ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นี้
ส่วนรัฐมนตรีที่อยู่ในข่ายถูกอภิปราย
ก็เชื่อว่าคงจะเตรียมข้อมูลแล้วก็เอกสารส่วนตัวไว้แล้วล่ะ
ในส่วนสสก็จะทำหน้าที่ดูเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับเท่านั้นค่ะ
ส่วนทางฝั่งฝ่ายค้านก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ
หัวหน้าพักร่วมฝ่ายค้านทั้งเจ็ดเนี่ยมีการจัดเสวนาทางออก
ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติ
มีนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ด้วย
ก็พูดคุยกันความเห็นก็แน่นอนแล้วค่ะ
วิภาควิจารณ์การทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้เลย
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาปากท้อง
แถมยังมีการใช้กระบวนการของรัฐธรรมนูล

ส่วนในวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติก็บอกว่า
ถ้าวันนี้ยังคงเป็นรัฐบาลชุดนี้ในการแก้ปัญหา
คิดว่าคงไม่สามารถเดินหน้าไปไหนได้

เพราะไม่ได้รับความเชื่อถือจากประชาชนและนักลงทุน
ถ้าจะให้ประเมินตอนนี้ถือว่ายังไม่มีใครผ่านเลยค่ะ